คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อย

กับการรีวิวโรงศพ
ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคราวนี้เป็นโรงเย็นฮะ
รีวิวยังไงให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะตายังลืมอยู่เลย

เหลือบมาด้วยนะนี่ไม่ใช่คนตายแล้วไม่ใช่ศพจริงนะคุณนะ
ยังไม่ตายเขาเป็นในช่าง
เขาไปรีวิวให้ดูนะฮะ

โรงนี้นอนสบายแอร์เย็นฉ่ำเพราะว่าไอน้ำเกาะกระจกแบบนี้
คุณผู้ชมแต่หลายคนบอกว่าโอ๊ยยังไม่อยากตายยังไม่อยากลงไปนอนแบบนี้นะครับ
นี่ครับผู้ใช้ติ๊กต๊อกลายหนึ่งโพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
ผู้ชายคนนี้นอนอยู่ในโรงแก้วนะครับหรือว่าโรงเย็นนะฮะ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้นะครับนี่ลงไปนอนให้ดูเลยว่าพอดีตัวพอดีร่าง
ถ้าศพเข้าไปแบบนั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
ทีนี้คนก็เข้าไปคอมเมนต์อะไรเยอะแยะเลยนะคุณนะ
หลายคนบอกหลอนจังเลยแล้วก็อดแซวไม่ได้
บอกว่าโอ้โหตอนที่กระพริบตาแล้วเหลือบตามามองตกใจหมดเลย
พี่พี่ทำตัวแข็งมากพี่เหมือนคนตายเลยนะนี่เขาเข้าไปแซวนะ
แล้วหลายคนบอกว่าค่อยล้อเล่นเด้อล้อเล่นเด้ออะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็บางคนบอกคนนอนไม่ได้ทำนะฮะคนทำไม่ได้นอนหมายถึงโรงศพนี้นะครับ
คนทำมาลองนอนเทสดูแล้ว
โอ้โหนะฮะแล้วก็หลายคนบอกโหรีวิวยังไงให้โลกจำเนี่ยนะฮะ
มีบางคนสอบถามราคาโรงเย็นซึ่งคนที่รีวิวให้ก็มาตอบนะฮะ
บอกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะ
ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์นะฮะก็ทราบชื่อว่าคือนายชยุทธพงศ์บุญเป้า
เล่าให้ฟังบอกผมเป็นเจ้าของร้านวิเชียนบุรีโรงเย็น
ผลิตโรงศพโรงเย็นขนาดต่างแล้วครับ
อยู่ที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
สำหรับโรงเย็นที่เห็นในคลิปเป็นโรงเย็นที่เพิ่งประกอบเสร็จเลยนะ
ส่วนคนที่นอนอยู่ในโรงเย็นเป็นช่างประจำร้าน
เหตุผลที่ทำไมต้องเข้าไปนอนอยู่แบบนั้น
ก็เพื่ออะไรรู้ไหมคุณทดสอบระบบความเย็นด้านในโลง
อีกทั้งยังเป็นรีวิวให้ลูกค้าเห็นภาพกันชัด
ว่าถ้าลูกค้าด้านในโรงแก้วบอกว่าไม่เย็น
ทางร้านยินดีคืนเงินให้
คุณแล้วลูกค้าในโรงแก้วที่ไหนจะบอกได้ล่ะว่าไม่เย็น
ก็เดี๋ยวเขาจะมาบอกไงว่าไม่เย็นเลย
ไม่ได้นะฮะรีวิวยังไงให้โลกจำนะครับ